ถ้าย้อนไปนะคะเมื่อครั้งที่ประเทศของเราถูกคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์
รวมถึงขบวนการค้าเฮโรอีนค่ะ
โดยทางด้านกองทัพบกในขณะนั้นก็มีการตั้งชุดปฏิบัติการ

ชื่อชุดปฏิบัติการว่าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ
กองทัพศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกหรือว่าชคห้าหนึ่งสี่นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะเวลาผ่านมา สามสิบ กว่าปี
สังคมไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะลืมเลือนไป
รวมทั้งไม่ทราบว่าทหารชุดนี้เนี่ยนะคะ
ปกปักรักษาความสงบสุขของประเทศ
ดังนั้นวันนี้ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
แทบทุกสัปดาห์หัวหน้าสมพงษ์คันทัพอดีตผู้บังคับกองร้อย
หน่วยจู่โจมปฏิบัติการพิเศษกองทัพบก
หรือพลเอกสำเร็จศรีรายในฐานะอดีตผู้บังคับกองพัน
หน่วยจู่โจมปฏิบัติการพิเศษกองทัพบก
ครั้งที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมรบภายใต้ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งส
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกที่ถูกตั้งขึ้นมาเมื่อปลายปี สองพัน
เพื่อปฏิบัติภารกิจลับแทรกซึมเข้าทำลายโรงงานยาเสพติดในประเทศที่สาม
เมื่อครั้งที่กองทัพบกเปิดยุทธการช่องช้าง
ได้ร้องขอให้หน่วยจู่โจมปฏิบัติการพิเศษเข้าทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มคอมมิวนิสต์
ที่เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พวกเขาต้องสูญเสียลูกน้องไปหนึ่งนาย

แต่ภารกิจก็สำเร็จลุล่วง สามารถทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มคอมมิวนิสต์ไปได้
สามวันเนี่ยวันสุดท้ายเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่ได้นอนเลย เหมือนคน
เหมือนคนคนสลึมสลือเข้าตีอะ
พอได้แล้วก็เรามีภารกิจ ให้ไป ที่หมายที่หมายหนึ่ง
แต่ว่าเป็นที่หมายอ่อนแอเป็นที่หมายค่ายผลิต แต่เราก็ไปยึดได้
ต่อมาหน่วยเหนือได้ปรับโครงสร้างโครงการ ห้าหนึ่งสี่
โดยเพิ่มกำลังพลเป็นสองกองพันหรือประมาณสี่ร้อยนาย
ตั้งอยู่ในค่ายลับแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ
ทุกสองเดือนจะมีภารกิจลับแทรกซึมเข้าทำลายโรงงานเฮโรอีนในประเทศที่สาม
ยุทธการลับเข้าทำลายโรงงานเฮโรอีนฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ถือเป็นภารกิจที่พวกเขาต้องจดจำไปตลอดชีวิต
เพราะถูกฆ่าศึกโจมตีจนสูญเสียกำลังพลไปจำนวนหลายนาย
จากประมาณ สามโมงเย็นโดยประมาณนะครับ ประมาณสามโมงเย็นจนถึงค่ำ
ดำเนินการต่อผมก็เข้าไปช่วย
เราบาดเจ็บ หลายนาย นะครับบาดเจ็บหลายนาย
เราจึงจำเป็นต้อง ถอนกำลัง
ถอยออกมาอย่างที่ปลอดภัยก่อน
หลังจากหัวหน้าอังคารชัยโยได้เลื่อนตำแหน่งเข้าไปศึกษา
ในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้ไม่นาน

กำลังพลบางส่วนต้องกลับบ้านโดยไม่มีอาชีพอื่นรองรับ

สิ่งที่ผมไม่ได้ทำเลยนะก็คือการประกอบอาชีพ
การฝึกอาชีพให้กับคนเหล่านี้
หนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม ตรงๆคือเสียใจที่สุด
เราไม่ได้ฝึกคนเลยเรื่องการประกอบอาชีพ
สองที่ผมไม่สามารถผลักดันได้ก็คือว่า
ให้เขามีสิทธิในที่ทำกิน
เรื่องราวผ่านมากว่า สามสิบ ปี
แทบไม่มีใครทราบถึงวีรกรรมของทหารหน่วยนี้
ที่ยอมเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้สงบสุข
แต่พวกเขากลับเสมือนบุคคลที่ถูกลืมไปจากสังคม
เพราะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการใดๆจากภาครัฐ
ไพศาลเสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน